ชนบุรีเราไปเจาะกันที่สัตหีบกันหน่อย

คือก่อนหน้านี้นะฮะที่สัตหีบในอำเภอเขาออกมาแจ้งแล้วนะครับ
ว่าในพื้นที่มีผู้ติดเชื้อโควิด๓ราย
รักษาหายไปแล้วหนึ่งรายทีนี้เหลืออีกสองราย
ให้กับผู้ที่อาจจะสัมผัสใกล้ชิดได้รับทราบ

โพสต์นี้นะครับบอกว่าใครที่รับขนมจากฉัน
เป็นไปได้ขอให้กักตัวทุกคน
ส่วนคนที่จะได้ตรวจคัดกรองคือ
คนที่คุยกับฉันเกินครึ่งชั่วโมงแบบไม่ได้ใส่แมส
หรือสัมผัสตัวให้ทิ้งชื่อให้ทิ้งเบอร์โทรไว้
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะติดต่อหา
ส่วนคนที่ไม่เข้าข่ายเสี่ยงนะครับต้องเฝ้าระวังตัวเอง
ถ้ามีอาการให้ไปโรงพยาบาลแล้วแจ้งชื่อ
ก็คือแจ้งชื่อของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อหน่อยนะ
ให้แจ้งชื่อจริงไว้เลยเพราะว่าในเฟซเนี่ย
เธอบอกว่าให้แจ้งชื่อจริงของเธอไปได้เลย
เพราะเธอได้รับการยืนยันผลตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว
ว่าเธอติดเชื้อโควิดจริงนะครับ
แล้วก็หน่อยเองก็ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์นี้
และถ้าหน่อยรู้ว่าหน่อยติดหน่อยคงไม่ทำขณะ
ขนมไปขายให้ทุกคนที่ต้องเดือดร้อน
กราบขอโทษขอโทษจากใจที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อน
หน่อยไม่ได้ตั้งใจหน่อยไม่รู้จริง

ใครที่ไปรับขนมจากแม่ค้ารายนี้
หรือว่าไปซื้อเบอร์เกอรี่จากแม่ค้ารายนี้

ว่าคุณไปเจอกับแม่ค้ารายนี้หรือเปล่า
โดยไทม์ไลน์มันเป็นแบบนี้นะครับ
บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน
ขอให้ทุกคนนั้นกักตัวอยู่ที่บ้าน
ไทม์ไลน์ของหน่อยก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีนาคม

หน่อยทำขนมแล้วก็พาลูกไปโรงพยาบาล

วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมในช่วงเช้า
กลับเข้าบ้านมาทำถนนมาทำขนมขออภัย
มีนาคมทำขนมอยู่ที่บ้าน
และเอาขนมไปส่งลูกค้า
มีนาคมในช่วงเช้านะครับทำขนมอยู่ที่บ้านเหมือนกัน
ไปส่งมันปูห้างโลตัสแต่ไม่ได้เข้าห้าง
มีนาคมไปส่งขนม
มีนาคมในช่วงเช้าอย่างที่เห็น
อยู่บ้านทั้งวันอยู่ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะฮะ

มีนาคมไปส่งขนมที่ ยารถอิมัสนะฮะ
มีนาคมช่วงเช้าก็ทำขนมที่บ้าน

เมษายนช่วงเช้าก็ไปส่งขนมแล้วก็ไปส่งหมูยอน
เมษายนไปส่งขนมไปส่งเจลล้างมือ

คือเมื่อวานนี้นะครับทราบผลติดเชื้อ
รีบส่งข้อความให้แก่ใครก็ตาม
ที่อาจจะเกี่ยวข้องและสัมผัสใกล้ชิดกับเธอนะครับ
อ้าวก็ต้องแชร์ต่อกันไปนะ
คือบ้านผมที่สัตหีบอยู่ใกล้มากเลย
ที่บ้านก็เฝ้าระวังกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ